ข่าวแรกของเราพาไปดูปู่เมฆนะคะ
หรือว่าพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานั่นเอง

โอ้โหเขาเลยน่าเครียดตลอด

แต่ว่าล่าสุดค่ะปาปารัสซี่ตาดีของเรานะคะ

ควงสาวนะคะหุ่นสะบึมมาก

พิกัดนะคะก็แถวลาดพร้าวค่ะคุณผู้ชม
นะคะก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเจอกูเมธนะคะพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์

สาวคนนี้คือใครกันแน่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไงโอ้แต่ดูเห็นใกล้ข้างหลังนะก็ครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
พี่เท่งค่ะวันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้ปาปารัสซี่เนี่ยเออเขาเยอะนะ
จะเปิดตัวก็รีบเปิดตัวนะคะพี่เออ